ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเป็นความคืบหน้าที่เราเคยเล่าให้ฟัง
กรณีที่เจ้ามะลิน้องหมาเพศเมียที่มันตกลงไปในเบาะยางมะตอย

โอ้โหแทบจะน่าจะแบบโอ้โหดูเหมือนจะไม่รอดอะ

อาการตอนนี้นะได้ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ

เพราะคิดว่ามันยังคงเมาน้ำมันที่เช็ดยางมาตอยมันออก

นะคุณผู้ชมก็ขอบคุณแล้วกันคนที่ช่วยดูแลมันเป็นอย่างดีนะคะ